สาวท้องแก่หลอนยาบ้า

นั่งรมควันตัวเองในบ้าน น่าห่วงตรง

ท้องเก้าเดือนแล้วนี่เป็นท้องที่สี่แล้วด้วยนะคะ
อยากให้ดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ

น้อง

ตอนแรกเธอจุดเทียนรมควันตัวเองภายในบ้าน
พอสักพักหนึ่งกลายเป็นว่าไฟไหม้นะคะ
ตรงนี้ก็คือบ้านในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลทะเลชุบศร

เอาละตอนที่เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมเนี่ยคือตอนนี้คลั่งยาบ้าอยู่
พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
ก็ต้องไปคุยกับคุณแม่ของเธอนะคะ
แม่บอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวของคุณแม่นะคะ
กำลังตั้งคันลูกคนที่สี่ได้เก้าเดือน
อีกไม่กี่วันก็จะคลอดลูกแล้วนะคะ
ลูกสาวเสพยาบ้าจนบ้า
เอาจริงบ้าคลั่งติดงอมแงมเลย

จนมีอาการทางจิตประสาท
แล้วมักจะชอบจุดเทียนทิ้งไว้ในบ้าน

แล้วสามีเองก็ติดยาบ้าด้วยนะคะ

ส่วนลูกเขยออกไปทำงานกระทั่งญาติญาติ

เธอไม่ยอมเปิดค่ะสุดท้ายต้องทุบกระจกเข้าไป

ตัวเธอไปบำบัดแบบจริงจังนะติดยาบ้ามาหลักสิบปีอะค่ะ ใช่นี่ชาวบ้านชาวช่องก็บอกโอ้เป็นห่วงนะลูกในท้องอะคลอดออกมาจะเป็นยังไงหรือเปล่ามีผลเรื่องของยาบ้า